อาจารย์เขินจังเลยอะเจออาจารย์เนี่ยนะคะ

ก็ภาคกลางก็เป็นที่รับรุ่มที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ของไทยเนี่ยโบราณนะปัจจุบันโครงสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนไป
เพราะว่าแทนที่มีเกษตรกรรมมีอุตสาหกรรมและมีภาคบริการ

เพราะฉะนั้นแนวนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จะซ่อม
และสร้างเศรษฐกิจใน สี่ ปีก็เน้น สาม ด้านนะครับ
เกษตรกรรมมีสามส่วนฮะดูแลราคาพืชผลให้ดี
โดยเฉพาะภาคกลางก็มีข้าวมีมันมีอ้อย
อันที่สองคือเกษตรกรเราต้องปรับหนี้ให้เขา
แล้วก็เติมทุนให้เขาเพราะว่าเขามีภาระเรื่องหนี้เยอะ

มันต้องดูตรงนี้ให้เขาเดินก้าวหน้าต่อไปได้

เอาพืชชนิดใหม่ที่เป็นพืชอินทรีย์
พืชที่ได้ราคาสูงปลูกน้อยได้เงินเยอะ

อันแรกเลยก็คือต้องสร้างความมั่นใจ

อันที่สองคนงานต้องดูเรื่องแรงงานดูค่าแรงให้เหมาะสม
แล้วก็การฝึกสกิลใหม่
ให้เหมาะสมกับเทคโนโลยีของโลกที่เปลี่ยนไป
และที่สามคืออุตสาหกรรมต้องดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
เพราะปัจจุบันอุตสาหกรรมกับชุมชนอยู่ใกล้ชิดกัน

พรรคเพื่อไทยเนี่ยกำหนดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
เป้าหมายคือ ห้าสิบ ล้านคน สร้างรายได้ สาม ล้านล้านบาท
แต่หัวใจของมันคือว่าปัจจุบันการท่องเที่ยวกระจุกตัวอยู่บางส่วน
อย่างภาคกลางเองจริงก็มีอายุทยามีกาญจนบุรี
ต้องเอาตรงนี้กระจายลงไปที่เส้นเลือดฝอยให้ทุกคนได้ประโยชน์
ถามว่าจะขับเคลื่อนอย่างไรสามกิจกรรมนี้
ผมว่าอันแรกก็คือเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรม

อันที่สองคือต้องลดระเบียบขั้นตอนต่าง
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยไม่มีอุปสรรค

อันที่สามก็คือต้องกระจายอำนาจลงไป

มันทั้งหมดนี้คือแนวคิดของพรรคเพื่อไทย
ที่จะซ่อมและสร้างเศรษฐกิจโดยเฉพาะของภาคกลาง

ค่ะ ไปด้วยกันไปแบบคู่กันของเพื่อไทย
คือถ้าแบ่งสิบปีซ่อมสิบปีสร้างไม่ได้ฮะ

ต้องลุยพร้อมกันมีหน้าอาจารย์เพาะกล้ามใหญ่เลย